เพราะว่าเจ้าไก่ชนตัวนี้มันมีถึงสามขาค่ะ
มันชื่อว่าเจ้ามีโชคใครจำได้บ้าง
เจ้ามีโชคเนี่ยเคยมาให้โชคหลายต่อหลายครั้ง
ล่าสุดเซียนไก่ชนจากเมืองอุดรแวะไปขอ

เจ้ามีโชคตัวนี้ไม่ได้ทำหน้าที่ไก่ชนแล้ว

เล่นเราเพิ่งเล่าถึงเจ้าตัวนี้เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อน
ถูกต้องนะคะมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนึง
เจ้ามีโชคเนี่ยเป็นไก่ชนมีสามขา
เป็นเพศผู้อายุหนึ่งปีหนึ่งเดือนนะคะ
เลี้ยงไว้ในฟาร์มในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยแม่บ้านคนงานในฟาร์มเนี่ยเคยมาคุยกับมีโชคเหมือนแบบขอโชคขอลาภอะ ค่ะ อืม
แล้วเจ้ามีโชคอะก็เหมือนให้อะไรมาไม่รู้ ไม่รู้ว่าเจ้ามีโชคให้หรือเขาตีความหมายกันไปครับ
ก็มีคนถูกรางวัลกันไปล่าสุดวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาก็มีคุณมาโนตีสกุลหรือว่าคุณโจอี้
คุณโจอี้เนี่ยเป็นเจ้าของฟาร์มไก่ชน เมือง อุดรธานี คุณพี่คนนี้เสื้อ ม่วงนี้ บอกต่อ ได้ครับ แต่ ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ผม มองเห็นตรง
พาเพื่อนไปหาเจ้ามีโชคแล้วก็ทำการจุดทูปเสี่ยงทายตามความเชื่อเช่นเดียวกัน
เขาบอกว่าเคยมาเจอแล้วเคยอุ้มมีโชคแล้วนะพอกลับไปบ้านฝันถึงคุณ
แล้วก็ตีความฝันแล้วก็ไปเสี่ยงโชคแล้วก็ถูกรางวัลได้เงินมาเป็นแสนค่ะ
เขาก็เลยชวนเพื่อนกลับมาหามีโชคอีกครั้งลองดูกันเอาเองว่าเวลาเขาหามีโชคเสร็จแล้วเขาทำการจุดธูปเสี่ยงทาย
แล้วผลลัพธ์ของทูบมันออกมาเป็นยังไง ซึ่งน่าแปลกใจมากว่า มันดันเป็น เลขเดียวกันทั้งหมดแค่สลับที่ไปมาเท่านั้น เป็นงี้ เออ
ได้ไหมเพราะว่ามันดูไม่ชัด มันเบลอ เบลอ
มันอาจจะไกลนะคุณผู้ชมแต่อันนี้คือเขาบอกมาว่าสารทูบที่จุดอะ นี่
เห็นไหม ข้างล่างเห็นไหม อันนี้ก็จะอันนี้เลือนลางกว่าอีก อ่าหนึ่ง อันนี้นั่นไง
และสุดท้าย โอ้ยเรือนเรือน อันสุดท้ายยังไง เป็นไง

เราน่าจะสายตาไม่ดีใช่ค่ะถูกค่ะ
อันนี้ยอมรับตัวเองไปเลย ทูบทูบมันเบลอ

พวกเธอคือ หลายหลาย คนเหรอ พวกเธอที่ทำการตัด
ภาพนี้มารวมไปถึงพวกเธอที่ไปขอโชคขอลาบไม่ชัดเจนกันหรือเปล่า
คลึงกันแบบนี้ ก็ลองวิเคราะห์กันดู
ต้องชัดเจนจะได้รู้ไปเลยว่าใช่หรือไม่ใช่